เป็นผลงานที่ทั่วโลกได้ประจักษ์ถึงฝีมือการกุมบังเหียนทีมฟุตบอลอังกฤษของคนไทย
ไม่เพียงเพราะความสำเร็จระดับโลกที่ทำให้เจ้าสัววิชัยเป็นที่ยอมรับ
แต่ความใจดีชอบแบ่งปันเอื้อเฟื้อช่วยเหลือคนรอบข้างและสังคม
อย่างการบริจาคเงินช่วยเหลือองค์กรการกุศลมากมาย
รวมถึงมอบเงิน สอง ล้านปอนด์หรือราว แปดสิบหก ล้านบาท
ทำให้ได้รับความรักความนับถืออย่างยิ่ง
สิ่งดีๆที่เจ้าสัววิชัยเคยสร้างไว้ใช่มีแต่ในต่างประเทศเท่านั้น
แต่กลับเป็นประเทศไทยที่ท่านทำโครงการดีๆไว้อีกมากมายเพื่อคนไทย
ทั้งทางด้านดนตรี กีฬา การศึกษา สาธารณสุข และชุมชน
รวมถึงให้โอกาสผู้พิการ
แก้วเป่ารูปช้างตัวแทนสัญลักษณ์ประเทศไทย
ผลิตจากฝีมือที่ปราณีตของกลุ่มสหกรณ์บริการผลิตภัณฑ์คนพิการไทย
พบเทพาสิทธิ์ประธานกลุ่มสหกรณ์ยอมรับว่า
ครั้งหนึ่งเคยท้อแท้คิดจะฆ่าตัวตาย
แต่ความไม่ย่อท้อต่อชะตาชีวิตและความมุมานะในการประกอบอาชีพ
ทำให้คนพิการได้มีงานมีเงินได้อย่างภาคภูมิใจ
กับโครงการ เก้า คนละ เก้า วิ่งจากใต้สู่เหนือเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาล
และสนับสนุนซื้อเครื่องมือทางการแพทย์รวม หนึ่งร้อย ล้านบาท
และยังสนับสนุนให้คนไทยได้ชมภาพยนตร์ในโครงการ เก้าคนละเก้า เจ็ดแสนห้าหมื่น ที่นั่งทั่วประเทศ เจ้าสัววิชัยยังได้ส่งต่อพลังแห่งดนตรี
จัดการแข่งขันวงดุรยางเครื่องเป่านานาชาติแห่งประเทศไทย
ร่วมกับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล
เพราะเชื่อมั่นในศักยภาพเยาวชนไทย พร้อมยกระดับทักษะ
และศักยภาพด้านดนตรีของเยาวชนไทยสู่ระดับสากล
เพื่อให้รู้ว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
นอกจากเป็นนักธุรกิจที่มีความสามารถ
วิชัย ศรีวัฒนประภาได้ถูกกล่าวถึงในมิติการช่วยเหลือสังคมมาอย่างต่อเนื่อง
แม้ภารกิจการเป็นผู้อุทิศสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมไทยของเจ้าสัววิชัยจะจบลง
คุณงามความดีจะยังคงตราตรึงและถูกกล่าวขานสืบไป
เพราะความดีไม่มีวันตายฝากไว้ในแผ่นดินไทย
เพื่อสารปณิธานในการช่วยเหลือสังคม